ก็พากันไปนะคะพาไปขอโชคลาภจากไอ้ไข่วัดป่าค่ะ
วัดป่าพรมยานที่ตำบลวังเย็นแปลงยาวฉะเชิงเซานี่แหละค่ะ
มีคนมาแก้บนนะคะหลังจากที่สมหวังนะครับ
งวดก่อนหน้านี้นะคะบนบานสารกล่าวเอาไว้นะคะ
อย่างนางประเทืองฮวดชัยอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ก็นำชุดน้ำแดงเก้าสิบเก้าขวดขนมเปี๊ยะเก้าสิบเก้ากล่อง
ทหารยี่สิบชุดของเล่นประทัดหนึ่งหมื่นนัด
มาแก้บนนะคะหลังจากที่อันนี้เขาไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ
เขาไปแก้บนเพราะประกาศขายที่ดินนานปีก่อนหน้านี้ไม่มีใครซื้อ
พอไปบนบานสารกล่าวกับไอ้ไข่ไว้นะคะสี่วันกลับมาขายที่ดินได้เกือบสิบล้านบาท
โอ้โห ก็เลยต้องมีการจุดประทัดแก้บนแบบนี้แหละค่ะ
หลังจากที่จุดประทัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหางประทัดที่ไปจุดแก้บนไอ้ไข่เนี่ย
แม่นนักแลก็เลยเนี่ยแหละค่ะเอาเปิดค่ะเปิดค่ะนะฮะ
คุณประเทืองให้เราดูด้วยไหนล่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ
ใจเหลือเกิน โดนใจแล้วโดนใจมากเดี๋ยวจะไปวัดนี้บ้างอยากขายที่ได้เหมือนกัน ค่ะ
วัดป่าพรมยานใช่ไหมผมพาไปต่อครับไปดูไอ้ไข่วัดสนามชัยกันหน่อย
นะฮะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ดูดบรรดาเซียนตัวเลขให้ไปกราบไหว้กันแน่นวัดเหมือนกันแหละครับนะกระแสแรงไม่หยุดนับตั้งแต่ที่มีการนำไอ้ไข่มาเอาไว้ให้กราบไหว้บูชาที่นี่
นะก็มีคนได้โชคลาภติดต่อกันหลายงวดแต่ละวันนะฮะก็ขนมาครับ
จุดร่วมสายตาของเซียนตัวเลขก็อยู่ที่หางประทัดที่แขวนไว้ที่คอไอ้ไข่เลยนะฮะนั่นแหละครับที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
ไม่รู้ว่าใครเอาไปแขวนแล้วทำไมต้องเอาอันนี้มาแขวนก็ไม่ทราบ
รวมทั้งเลขของทูบที่ไหม้หมดแล้ว
ในกระถางทูบนะฮะที่คนเขาไปจุดกันนะฮะ
ก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดอันนี้เขาก็จะไปบูชามา
แต่ละคนบูชาเสร็จปุ๊บก็จุดของตัวเอง
แล้วก็นั่งเฝ้าของตัวเองแล้วก็เอาเลขที่ตัวเองได้
ก็ไปเสี่ยงโชคกันต่อมันก็เลยเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะ

ต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ตลกดังตีดอกสะดาวกับใจแอ้นเชิญยิ้ม
ไปกราบขอพรพระเงินพระทองครับหรือว่าหลวงพ่อรวย
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันเกิดปีที่ห้าสิบสามของตีดอกสะดาวเขา
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็รับโชคปีใหม่ด้วย
หลังจากกราบพระเงินพระทองและเสี่ยงเซียมซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็เข้าไปนามัศกาลพระครูยะติธรรมมานุยุทธนะครับ
หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะท่านเจ้าอาวาสวัดครับ
ขอให้หลวงพ่อแป๊ะอาบน้ำมนต์นะครับแล้วก็ผูกสายสิญจน์รับขวัญให้ด้วยครับ

นี่คือในห้องพักกาแฟงานสืบสวนที่ชนบุรีคุณเห็นไหม

เออคุณน่ากลัวมากเลยนะคะตำรวจบอกว่า
งูจ๋าตำรวจลาก่อนให้กู้ภัยทำหน้าที่แทนละกันนะคะ
นี่ค่ะห้องตำรวจงานสืบสวนจังหวัดชนบุรีนะคะงูเหลือมยาวสี่เมตร
มันเลื้อยไปซุกในห้องกาแฟงานสืบสวนค่ะ
เลขที่เอาละก่อเอาละนะ

เล่นเอาวุ่นกันทั้งโรงพักเลยตำรวจยังต้องหนีงู
คุณดูนะโอ้ยขนลุกขนพองนะปล่อยให้พี่กู้ภัยที่เขาชำนาญการมากกว่าเนี่ย
มาใช้อุปกรณ์จับงูเหลือมตัวเคืองตัวนี้ออกไป
ใช้เวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นแหละปฏิบัติเสร็จกิจโดยง่ายเลยนะคะ
นำพี่เหลือมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
งานนี้ไม่ว่างูเหลือมจะเลื้อยเข้ามาทำอะไรจะแจ้งความหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าที่แน่คอตัวเลขอย่างเราท่านเนี่ยเขาว่ากันว่าจะโชคดีแน่นอน
เนี่ยอย่าล้วงคองูเหลือมนะ

แต่ว่ามันอาจจะนอนไม่หลับ อยากกินกาแฟหรือยังไงหรือเปล่า
ตำรวจยังต้องหนีงูอะ
ไปต่อที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะแต่คนก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของตัวเลขแหละครับ
เป็นอุบัติเหตุนะฮะรถกระบาดสองคันเสียหลักพุ่งตกเหวไปใกล้กับภูชีฟ้า
คันแรกเนี่ยเป็นกระบาดสีบรอนทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้เจ็ดแปดเก้าหกพยาวตกเหวไปที่บ้านร่มฟ้าไทย
ตำบลตับเต่าอำเภอเทิงนะห่างจากภูชีฟ้าสามกิโลเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ศพด้วยกันแล้วก็สาหัสอีกสองราย
อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ห่างจากภูชีฟ้าไปสิบกิโลครับ
เป็นกระบะทะเบียนบ่อใบไม้สฤษีเก้าแปดเจ็ดหกเชียงบราย
ตกถนนที่บ้านโพ อ่าร่มโพไทยคนขับอาการสาหัสนะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านก็ไปดูทะบงทะเบียนกันแหละเผื่อจะมีความเป็นโชคลาภขึ้นมา
แต่ว่าก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขับรถขึ้นภูขึ้นดอย
ช่วงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ